สายแล้วเนี่ยบางคนอยากจะทานอะไรรสจัดแซ่บกันบ้าง
ไปทานยำกันหน่อยดีกว่า
ยำรสเด็ดร้านนี้มีชื่อแปลกมาก
ชื่อว่ายำยัดครก

มันอยู่จังหวัดสุโขทัยนี่แหละ คนใต้สุโขทัยก็มีเยอะ อยู่ใต้เชียงใหม่ลงมา
ใช่ ค่ะ นี่คุณผู้ชมนี่คือพ่อค้านะคะยังหนุ่มอยู่เลยไอเดีย
ดีมากชื่อคุณน้ำผู้อายุยี่สิบเจ็ดปีค่ะเป็นชาวอำเภอเมืองสุโขทัยกำลังทำยำให้กับลูกค้า
นิ้วตัดไปตัดมา นิ้วปู นิ้วตัวเองจะตัดทิ้งทำไมล่ะ ตัดนิ้วตัวเองฮะ ก็เพลินจัด

ครับ เพราะว่าภาชนะที่เขาใส่ในการยำเห็นไหม เนี่ย ยำในครก ใช่ค่ะเป็นการเอาครกมาปรุงยำแล้วก็ชูมะม่วงเป็นตัวหลักมีเมนู หลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นยำมะม่วงปูม้า เช็ดน้ำลายก่อน ใส่ ครกเนี่ย ครับ อ๋อครับ
สแมยำไข่เค็มยำไข่เยี่ยวม้า นอกจากนั้นก็อีกหลาย อันนี้ก็ดี
ส่วนเมนูที่โดนใจคนชอบยำก็คือยำรวมพล รวมทุกอย่างในราคา หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ส่วนเมนูอื่นๆนะคะอย่างที่บอกไปเริ่มต้นยี่สิบห้าบาทตามวัตถุดิบที่ใช้ ก็คือ อ๋ออ๋อ ครับ
ถ้าเป็นรวมเนี่ยก็จะมีปูม้ามีกุ้งสดมีอะไรต่างที่เป็นทะเลก็จะแพงหน่อย
แต่น่าจะถูกอกถูกใจสายยำแน่นอน
เริ่มจากที่ผมไม่อยากให้เหมือนคนอื่นก่อนนะครับ
ก็คิดว่าจะยำใส่อะไรดี
พอทีนี้ผมไปผมเป็นคนชอบทานยำทานส้มตำ
ก็เลย เดินผ่านร้านส้มตำแล้วเสียงมันมันดึงดูดครับ
กับ กับทัพพี

มาดูความพิเศษของร้านนี้นะคะ

เพราะว่าเขาไปเรียนสูตรมาจากในกรุงเทพเลยนะคุณ
แล้วก็นำสูตรมาปรับเพื่อให้เข้าที่
ยกระดับความเผ็ดด้วยมีสี่ขั้นสี่สเต็ป
ก็คือยังไงเผ็ดระดับอนุบาลเด็กหน่อย

ระดับปฐมเผ็ดขึ้นมาอีกนิดนึง
มัธยมและใครที่ชอบแบบแซ่บเลย
คุณนี่ก็ชอบอะไรมหาลัยตลอดเลยนะคะ

ซึ่งเจ้าตัวเขาบอกว่าจะขายอยู่ที่บริเวณข้างกำแพงตลาดใต้ต้นโพนะคะ
คุณผู้ชมเขาก็มีการขายผ่านทางเฟซบุ๊กด้วยนะคะ
จริงไม่ได้ขายหรอกแต่ว่าติดตามช่องทางทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
ของน้องน้ำผู้คนนี้ได้นี่เห็นไหม
คุณผู้ชมเข้าไปติดตามกันดูได้ว่ามีเมนูอะไรน่าสนใจขนาดไหนนะคะ
ติดตามใน เฟซบุ๊ก แล้วโทรสอบถามได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างค่ะ
ใครที่อยากจะลองทานยำยัดครกแบบนี้แซ่บเน้นนะคะ

ไปหลายเมนูผ่านไปหลายร้านนะครับคุณผู้ชมก็เริ่มที่จะไลน์มาหาเราแล้ว
บอกเห็นไปแล้วก็หิวแล้วน้ำลายสอเลยทีเดียว

ไม่เชื่อใช่ไหมดูสคริปต์น้องใบตองได้

ต้องคอยเช็ดจะบ้าแล้วแม่กระเด็นมาอะไรขนาดนั้น